พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะล่าสุดโดนมิดค่ะ

เห็นนี่คือเพจปลอมคุณผู้ชมกากบาทไว้เลยว่าเพจปลอมจ้า
พี่มนต์สิทธิ์ออกมาโพสต์เตือนภัยแฟนนะคะ

ตอนนี้นะคะเอาชื่อมนต์สิทธิ์เอารูปเอาเบอร์โทร
แปะเอาไว้ที่ติดต่องานคุณผู้ชม
มาแปะเอาไว้แล้วก็หลอกให้คนอื่นหลงเชื่อค่ะ

ตัวพี่มนต์สิทธิ์ไม่เคยเล่นเพจอะไรทั้งสิ้นค่ะ
อีเมลที่แปะอยู่ก็ไม่ใช่ของพี่มนต์สิทธิ์ด้วยนะคะ
ส่งตรงมาให้บันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ

เพราะใกล้วันที่สิบหกกันแล้วนะคะไปฟังเสียงพี่มนต์สิทธิ์กันหน่อยค่ะ
อยากจะเตือนคนดังทุกท่านนะครับ
เขาจะแอบอ้างชื่อเรา
แล้วคนเข้าไปดูคนเข้าไปซื้อหวยเข้าไปเอาเลขกับเขานะครับ

เพจผาดผูดผิดอะไรไม่มีทั้งสิ้นนะครับ
อย่าไปหลงเชื่อเดี๋ยวท่านจะโดนหลอกนะครับ

และเข้าไปซื้อเลขซื้อหวยซื้ออะไรต่างนานากับเขา
อย่าหลงเอาเงินเข้าไปตรงนั้นนะครับ
และพี่มนต์สิทธิ์นะคะก็ได้บอกตัวเลขไว้ด้วย

ปั๊วปังอยู่ที่บันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะ
พูดเรื่องตัวเลขนี่ของชอบพี่แจ๊คแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ